วันนี้ก็เช่นกันก็คือบรรดาศิษยานุสิตรวมทั้งพระสงฆ์รวมตัวกันสวดมนต์

ท่ามกลางตำรวจแล้วก็ทหารคอยคุมเข้ม
ไม่ให้มีผู้เข้าไปในพื้นที่เพิ่มเติมนะคะ
ติดตามบรรยากาศจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ เชิญค่ะ
ถือเป็นกิจวัตรประจำวันของพระสงฆ์และศิษยานุศิษย์
ปักหลักอยู่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงนะคะ
ที่ทุกเช้าจะต้องตื่นขึ้นมาสวดมนต์ทำวัดเช้า
และหนึ่งในลูกศิษย์ก็บอกกับเรานะคะว่า
จะทำวัดเช้าอยู่ตรงจุดนี้ไปจนกว่ารัฐบาลจะ
ศิษยานุสิตของวัดพระธรรมกายบางส่วน
ปักหลักอยู่บริเวณตลาดกลางคลองหลวง
ฝั่งตรงข้ามคลองแอนประตูห้าและหกวัดพระธรรมกาย
ตื่นขึ้นมาเพื่อเก็บที่นอนหมอนมุ้ง
และทำธุระส่วนตัวก่อนจะมานั่งสวดมนต์ทำวัดเช้าตามปกติ
โดยจากการสังเกตพบว่าจำนวนศิษยานุศิษย์บริเวณนี้ค่อนข้างบางตา
หากเทียบกับช่วงวันก่อนหน้านี้
แต่ยังคงมีศิษยานุศิษย์เดินทางมาร่วมสวดมนต์ต่อเนื่อง
โดยเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจค้นกระเป๋าสัมภาระ
ก่อนอนุญาตให้เข้าไปด้านใน

ร่วมปฏิบัติธรรมกับวัดพระธรรมกายมาแล้วหลายปี
และครั้งนี้ก็จะปักหลักสวดมนต์อยู่จุดนี้
กว่ารัฐบาลจะยกเลิกประกาศมาตรา สี่สิบสี่
ในการควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกาย
ส่วนสถานการณ์ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ทหารตำรวจยังคงตั้งจุดตรวจดูแลความปลอดภัย
รวมถึงคัดกรองบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง
และพระสงฆ์ที่ไม่ใช่พระจากวัดพระธรรมกายห้ามเข้าพื้นที่
ด้านพระนพคุณจากวัดพระธรรมกาย
หนึ่งในพระห้ารูปที่อดอาหารประท้วง

ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีหลังประกาศยกเลิกอดอาหารเมื่อค่ำวานนี้
โดยเห็นว่าแม้จะเอาชีวิตเข้าแลกก็ไม่สามารถเปลี่ยนใจรัฐบาลได้ค่ะ มีทางอื่นในการแก้ไขปัญหาอยู่ แล้วก็เหตุผลอีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือ การ
ชีวิตของคุณลุงอนวัฒน์ที่เสียชีวิตไปเมื่อเมื่อวันสื่อนั้น ทำให้ เราได้เห็นว่า รัฐบาลไม่ได้ใส่ใจกับ ชีวิตของคนที่ เอาชีวิตเข้าแลกในการปกป้องพระพุทธศาสนา
เพราะฉะนั้น สิ่งทั้งสามข้อนี้เลยเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้
ทางคณะสงฆ์ได้กลับมาทบทวนว่าการเอาชีวิตเข้าแลกกับสิ่งเหล่านี้เนี่ย
อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นคำตอบเสมอไป
เพราะฉะนั้นทางคณะสงฆ์ที่นี่ก็เลยตัดสินใจร่วมกันว่า
จะขอยุติการอดอาหาร แต่ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะประชุมกันอีกที
ขณะเดียวกันนะคะยังมีการติดป้ายของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ประกาศห้ามพระสงฆ์และสามเณรเข้าร่วมชุมนุมขัดขวางเจ้าหน้าที่
บริเวณวัดพระธรรมกายเพราะถือเป็นความผิดตามกฎหมายค่ะ
หลังจากเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเรียกหน่วยงานด้านความมั่นคง
รวมไปถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบดำเนินการกับวัดพระธรรมกายเข้าพบด่วนเมื่อช่วงค่ำของวันนี้
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ